คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้คือหลายคนตกใจนะคะ
ตกใจมากสำหรับการจากไปของคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
เพราะว่าสองวันก่อนเราเพิ่งสูญเสียศิลปินในวงการลูกทุ่งไปนะคะ
คุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนี่มาจากไปอีกหนึ่งท่านนะคะ
เรียกว่าปิดตำนานราชาเพลงแหล่ก็ว่าได้นะคะ
คุณผู้ชมจริงแล้วคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณเนี่ย
ท่านรักษาตัวนะคะตั้งแต่สักประมาณปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเมื่อวานนี้ท่านจากเราไปอย่างสงบสักประมาณบ่ายสามนะคะ
มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
ปิดตำนานราชาเพลงแหล่ด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปีสำหรับคุณอาคุณพ่อวัยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ
เฟซบุ๊คเมื่อวานนี้มีการแจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อวัยพฤษบอกว่า
คุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลเวลาสักประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
คุณพ่อวัยพฤษเริ่มป่วยด้วยอาการปวดหลังเนื่องจากเคยผ่าตัดที่บริเวณด้านหลังมาก่อน
เมื่อเกือบสามเดือนที่แล้วแล้วอาการก็เริ่มกำเริบขึ้นมา
ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธนบุรีก่อนที่จะถูกส่งตัวต่อมารักษาที่โรงพยาบาลตักศิลป์
กระทั่งหลังปีใหม่ที่ผ่านมาอาการคุณพ่อเริ่มสุดลงเนื่องจากว่าปอดติดเชื้อ
และสุดท้ายคุณพ่อก็เสียชีวิตลง ลูกสาวของคุณพ่อวัยพจน์นะคะ
ท่านบอกว่าคุณพ่อวัยพฤษได้พูดมีคำพูดสุดท้ายคือ
สักประมาณเมื่อวันที่สองมกราคมบอกว่าอยากกลับบ้าน อืม
เนื่องจากว่ารักษาตัวที่โรงพยาบาลค่อนข้างนานก็เลยบ่นว่าอยากกลับบ้าน
แต่หลังจากนั้นทางโรงพยาบาลก็ห้ามเยี่ยมเนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิดสิบเก้า
กระทั่งท่านมาเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะเช้าวันนี้ทางญาติก็จะรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่
วัดวังน้ำเย็นตำบลมะขามล้มอำเภอบางประม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ปุ้ยเนี่ยเติบโตมากับเสียงเพลงของคุณพ่อวัยพจน์เลยนะ ใช่
เพราะว่าคุณพ่อปุ้ยเป็นชาวอำเภอบางปลาม้า คุณพ่อเป็นชาวสุพรรณ
เป็นชาวสุพรรณเหมือนกันอำเภอเดียวกันด้วยนะคะ
แล้วตอนเด็กเนี่ยก็จะได้ฟังเพลงของคุณพ่อวัยพฤษตลอด
ร้องได้เลยใช่ไหม ทุกเพลงแหละ อืม อืมอืมร้องได้เลยเพลงเมื่อสักครู่ก็ร้อง ได้ นะคะ
คุณผู้ชมค่ะคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณเนี่ย
ชื่อเดิมก็คือพานสกุลนีนะคะท่านเกิดเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า
เป็นชาวสุพรรณบุรีโดยกำเนิดนะคะเริ่มหัดร้องเพลงอีแซว
ซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่สองขวบ ตั้งแต่สองขวบค่ะ
หัดร้องลิเกกับคณะลิเกประทีบแสงกระจ่างตอนอายุ สิบหก ปี
เข้าสู่วงการลูกทุ่งจากการประกวดร้องเพลงโดยคุณชัยชนะบุญณโชธเป็นคนชักนำ
แล้วก็มีการตั้งชื่อให้ใหม่ชื่อในวงการก็คือวัยพฤษเพชรสุพรรณ
วัยพฤษเพชรสุพรรณนะคะเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ระดับตำนานของประเทศไทยอยู่ในวงการมานานหลายสิบปีนะคะ
สร้างผลงานเพลงออกมามากมายนับไปถ้วนเช่นเพลงอะไรบ้าง
แต่ละเพลงพูดไปนะ ทุกคน อืมอ๋อ รู้จัก หนุ่มนารอนาง
สารวัลรำวงแตงเถาตายผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือ
ให้พี่บวชเสียก่อน นอกจากเพลงลูกทุ่งแล้วนะคะ
ท่านยังสามารถเล่นเพลงพื้นบ้านได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเพลงฉ่อย
เพลงอีแซวเพลงเรือโดยเฉพาะการแหล่ทุกคนในวงการเนี่ย
ยกย่องให้ท่านคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณเนี่ย
เป็นราชาเพลงแหล่เพราะมีเพลงแหล่ที่ถูกบันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ
เพราะว่าแฟน

รอนาง ใช่พ่อวัยพจน์เนี่ยนอกจาก
เป็นศิลปินเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักปั้นมือทองด้วย
มีนักร้องลูกทุ่งดังมากมายผ่านการปลูกปั้นมาจากพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
และกลายเป็นระดับตำนานแทบทั้งสิ้น

มาอยู่กับพ่อวัยพจน์ตั้งแต่ คุณพึ่งพุ่มพวงเนี่ยอายุสิบห้าครับ ค่ะ
ของคุณพุ่มพวงเนี่ยก็เอามาฝากที่พ่อวัยพจน์บอกให้เป็นลูกบุญ
พ่อวัยพฤษจากนั้นก็แต่งเพลงให้กับพุ่มพวงร้องและดัง
หมดเลยทุกเพลงฮะแก้วรอพี่นี่เพลงของพุ่มพวงนะพ่อไวพจน์คนแต่งเพลงฮะ
นักร้องบ้านนอกจนกระทั่งพุ่มพวงดวงจันทร์นักร้องธรรมดา
ดากลายเป็นราชินีเพลงลูกทุ่ง นี่ราชาเพลงแหล่

นี่คือตำนานสร้างตำนาน

พ่อวัยพฤษก็เป็นครูเพลงให้กับแม่ขวัญจิตศรีประจันด้วย

แล้วแม่ขวัญจิตเนี่ยก็มีการโพสต์อะไรการจากไปของพ่อวัยพจน์ครับ

แต่มันก็เป็นสัจธรรมธรรมดาของโลกมนุษย์จริง
แล้วก็มีกรอนแถมมาด้วยบอกว่าการเป็นครูนี่คือเบื้องหน้า
แต่จริงแล้วเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนพ่อ
ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมามากกว่า

ขณะเดียวกันบรรดาศิลปินลูกทุ่ง

ก็ร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพ่อวัยพฤษ
อย่างคุณเป่าเป่าวลีพรพิมล
คุณเป่าบอกว่าเจอพ่อวัยพฤษทุกครั้ง

แล้วคุณเปล่าเป็นชาวสุพรรณ เหมือนกันนะ ใช่
นอกจากคุณเปล่าก็พี่ฝนฝนธนสุนทร
โพสต์อะไรขอให้พ่อวัยพฤษหลับให้สบายนะครับ
พ่อใจดีกับลูกหลานทุกคนนี่คือพี่ฝนธนสุนทร
ส่วนนักร้องแดนสตอปักใต้พี่เอกเอกชัยศรีวิชัยบอกก็ตกใจ
กับข่าวการจากไปของพ่อไวยพจน์แล้วก็มีการไลฟ์ระบายความเศร้าที่เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าพี่เอกกับพ่อไวยพจน์เนี่ยผูกพันกันมานาน
เป็นศิลปินเพลงลูกทุ่งเหมือนกัน
ฟังจากพี่เอกเอกชัยศรีวิชัย

ไหว ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็อยู่อยู่
เห็นหน้าในเฟซบุ๊กว่าพ่อวัยพจน์เสียแล้ว คือผมกับพ่อวัยพจน์
ผมผูกพันกับท่านมาก แล้วก็รักท่านมาก พ่อบอกว่า
ผมต้องไปเรียนทำขวัญนาค แล้วก็ส่งตำรามาให้ผม
ผมถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากที่สุด
นี่พี่เอกชัยศรีวิชัยนักร้องเพลงลูกทุ่งคนดังเหมือนกัน
ใช่วงการลูกทุ่งเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนพี่เอกชัยนะฮะ
เป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากจริงนะคะ
คุณผู้ชมคุณหนึ่งจักรวาลเสาทงยุติธรรม
ดิวเซอร์เพลงชื่อดังก็ออกมาโพสต์นะคะ
โพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณ
แล้วนี่ค่ะเขียนยาวแบบนี้เลยนะคะ
กราบลาคุณอาวัยพฤษเพชรสุพรรณ
กราบขอบพระคุณที่คุณอาเคยเลี้ยงดูสั่งสอนผมมาตั้งแต่เด็ก
พระคุณสำหรับคีย์บอร์ดตัวแรกที่คุณอาเคยให้ผม
สมัยเราตั้งวงลูกทุ่งด้วยกันเล่นตามงานต่าง
คุณอาก็มาเป็นนักร้องประจำให้ผมด้วย
เราเพิ่งคุยกันไม่นานมานี้เองคุณอาบอกว่า
อย่าลืมทำเพลงให้อาด้วยนะอาจะมาร้องให้
คุณอาพูดเสมอว่าภูมิใจกับวันนี้ที่ผมประสบความสำเร็จ

ตอนนี้คุณอาคงได้พบกับคุณพ่อและคุณแม่ของผมบนสวรรค์แล้ว

ผมดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นหลานของอา
อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมคุณดาวมายุรี
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะก็ออกมาโพสต์ภาพคุณพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะคะ
พร้อมกับข้อความไว้อะไรเช่นเดียวกันคุณดาวมะยุรีเนี่ยมีการ
โพสต์ว่าคือตกใจแล้วก็ใจหายมากขอแสดงความเสียใจกับ
ครอบครัวของคุณพ่อวัยพฤษอย่างสุดซึ้งค่ะนี่นะคะ และจะบอกว่า
ไม่ใช่เฉพาะคนในวงการลูกทุ่งเท่านั้น
แสดงความไว้อาลัยความเสียใจเหมือนกันนะคะอย่างนโย่งเชิญยิ้มค่ะ
นาย่งเนี่ยออกมาโพสต์ภาพคุณพ่อวัยพฤษลงในเฟซบุ๊ก
สั้นแต่ได้อารมณ์เรารู้สึกได้เลยว่านายโย่งเนี่ยแกก็เศร้าแล้วก็เสียใจเหมือนกันนะฮะ
ส่วนตลกรุ่นลูกอย่างคุณบอลเชิญยิ้มนะคะ
ก็โพสต์ไว้อะไรสำหรับการจากไปของคุณพ่อวัยพฤษนะคะบอกว่า
หลับให้สบายนะครับพ่อขอบคุณพ่อวัยพฤษที่เจอผมทุกครั้ง
ลูบหัวเอ็นดูผมตลอดแล้วก็ให้ความรักกับตลกทุกคน
สุดยอดขุนพลเพลงลูกทุ่งไทยจากพวกเราไปอีกท่าน
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณพ่อด้วยนะครับ

ทั่วฟ้าเมืองไทยทุกวงการร่วมอาลัย
ต่อการจากไปของพ่อวัยพจน์เพชรสุพรรณนะฮะ
ความน่ารักของพ่อวัยพจน์ความเป็นกันเองของพ่อวัยพจน์เนี่ย

พี่บอลป่ะใช่ป่ะ บอลเชิญยิ้ม เอาวงการตลกเนี่ย พี่บอลเชิญยิ้ม ค่ะ
เอาชื่อของพ่อวัยพฤษมาล้อเป็นมุกตลก
และกลายเป็นมุกตลกระดับตำนาน
อย่าว่าแต่วงการตลกล้อเลยฮะ
วงการยูทูปบ้งยูทูปเบอร์เอาไปล้อเล่นฮะ
เอาไปร้องเพราะมันฟังแล้วมีความสุข
วัยพัฒน์เพชรพุทธเอ๊เนี่ยแล้ววัยพจน์เพชรสุพรรณเฮ้
ถูกแล้วอันนี้มุกอย่างนี้นี่คือมุกระดับตำนาน

ค่ะ ไวยพจน์เพชรพืช ไวยพจน์พัตพัฒน์ ไวยพจน์พุทธพุทธ ไวยพจน์พุทธพุทธไวยพจน์พัตพัฒน์ ไวยพจน์พัตพัฒน์ สักสามก็ถูกได้แล้ว ไวยพจน์เพชรพืช ไวยพืชเพชรพัฒน์ไวยพัฒน์เพชรพืช ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ถูกแล้ว ไวยพจน์เพชรพืชไวยพจน์เพชรพัฒน์ไวยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้ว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
เอาชื่อพ่อไปล้อเล่น แล้วจะไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ใดทั้งสิ้นนี่คือความน่ารักความอารมณ์ดีของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับและใครจะคาดคิดไวยพจน์เพชรพืชเฮ ไป
ไปมามีคนมาแต่งเป็นเพลง

มีเรื่องจริงด้วยฮะเดี๋ยวฟังด้วยหูท่านเองครับ
ไวพีชพืชเพชร ไวเพชรพืชพาด ไวพาดพืชพูด ไวพูดพืชโพด ไวโพดเพชรพืช ไวพืชเพชรพาด ไวพาดเพชรพูด ไวพูดเพชรพีช ไวพีชพืชเพชรไวเพชรพืชพาด ไวพาดพืชพูด ไวพูดพืชโพด ไวโพดเพชรสุพรรณ ใครจะคาดคิดว่ามุกตลกระดับตำนานไวยพจน์เพชรพืชเฮ่ จะกลายมาเป็นเพลงจริงๆฮะ ค่ะ
นี่ร้องโดยลุงโจรขโมยใจ ลุงโจรขโมยใจใครอะเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดัง เป็นเงาเสียงของชายเมืองสิงห์เอาเพลงไวยพจน์เพชรพืชเฮ่เนี่ยมาร้องมาแต่งเป็นเพลงแล้วก็ดังอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียด้วย ทั้งหมดนี้ไม่ได้ใจล้อเลียนนะฮะทั้งหมดนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการอาลัยการจากไปของไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินเพลงลูกทุ่งคนดัง เพราะว่าท่านทำอะไรก็มีแต่ความน่ารัก มีแต่คนถวิลหาแล้วก็ชื่นชอบ
ท่านตลอดช่วงชีวิตการทำงานของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณครับ เชื่อลึกๆว่าถึงแม้ว่าร่างของท่านจะจากไปแต่ว่า ผลงานเพลงของท่านแล้วก็ความดีของท่านความน่ารักของ ท่านเนี่ยจะตราตรึงในใจของเราตลอดไป นะคะ ใช่ ใช่ครับ